คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ประจีนบุรีนะคะที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เอาปืนลูกซองไปเคาะประตูเรียกเพื่อนแล้วสุดท้ายยิงเข้าที่เบ้าตาเพื่อนจนเสียชีวิตคาบ้านของตัวเอง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจจับตัวได้แล้วแล้วเขาก็ให้การปฏิเสธบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ได้จะยิงเพื่อน
แต่ว่าปืนมันลั่นคือเขาจะเรียกกันและแถมเพื่อนมีอาวุธด้วยถือมีดมาเหมือนจะทำร้ายเขา
เขายกปืนขึ้นจะป้องกันตัวแล้วเพราะเอิญปืนมันลั่นออกไปเข้าตาเพื่อนจนเสียชีวิต
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูนะคะเพราะตำรวจก็บอกว่าหลายอย่างมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ค่ะ
ลองไปดูช่วงจังหวะที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันหน่อยค่ะ ยาบ้าไปสู้กันสูบครับมันก็เลยระแวงกันเลยครับเลยปืนลั่นครับผม คือเป็นเป็นจังหวะจังไหนเขาเขาไปเอิ้นเขาหน้าบ้านหรือว่าจังไหน ผมผมเคยไปเคยมาอยู่ตลอดครับที่ค่ายผมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนาไร่ในอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด
หนองบัวลำพูนะคะผู้ชายคนนี้ที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายวัฒนางอบสูงเนินอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายสถิตพึ่งเมืองจนเสียชีวิต
ตำรวจภูทรสุวรรณคูหาก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ญาติญาติของผู้ตายที่มาร่วมงานศพก็อยู่กันเต็มบ้านนะคะ
ตำรวจให้นายวัฒนาใส่เสื้อเกราะรองเท้าบูธแล้วก็หมวกกันน็อก
เพื่อป้องกันการถูกรุมประชาธรรมแล้วก็นำปืนยาวปลอมไปประกอบการทำแผนด้วย
ครับจุดแรกที่พาไปก็คือกลางบ้านที่ผู้ตายนอนอยู่ค่ะ
จากนั้นก็ให้พาอ้อมไปหลังบ้านซึ่งเป็นจุดที่นายวัฒนาเนี่ย
ตะโกนเรียกให้ผู้ตายออกมาที่เขาบอกว่าจะชวนไปสูบยาบ้าด้วยกันอืม
ทีนี้ตามคำกล่าวอ้างของนายวัฒนาเขาบอกว่า ผู้ตายนายสถิตอะ
ตอนเขาเรียกออกมาเดินถือมีดออกมาด้วยแล้วลักษณะเหมือนจะเอามาฟันตัวเขา
จังหวะที่จะเปิดประตูออกมาเขาก็เลยยกปืนลูกซองที่พกมาด้วยเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าพกมาทำไมนะถ้าชวนเพื่อนไปทำกิจกรรมต่าง
เอาปืนที่ยกขึ้นมาเนี่ยสวนดันเพื่อจะปิดประตูกลับเข้าไป
แต่กลายเป็นว่าจังหวะดันนั่นนะคะปืนมันลั่นเข้าไปหนึ่งนัด
เบ้าตาแล้วเพื่อนก็ล้มลงไปเลยเนี่ยเป็นจังหวะเนี้ย
เดินมาเรียกครับ แล้วพอเพื่อนออกมาเขาก็อ้างบอกเพื่อน
เดินถือมีดออกมาทำท่าเหมือนจะทำร้ายเขา
พอจังหวะประตูเปิดแง้มมาเห็นอุ้ยเพื่อนถือมีด
ทำท่าเหมือนจะทำร้าย เขาก็เลยยกปืน
ตั้งใจแค่จะดันประตูปิดกลับเข้าไป แต่กลายเป็นจังหวะดัน
ปืนมันลั่นพอดีนะคะลองฟังเสียงเขาหน่อยก็แล้วกันค่ะ
จะได้ยินนายวัฒนาผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้ตั้งใจยิง

ชายผมคือนายวัฒนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนตายเลย
ไปตั้งใจยิงได้ยังไง เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นญาติพี่น้องที่กินเหล้าเสพยาด้วยกันมาตลอด ครับ
เอาง่ายสนิทกันว่าอย่างนั้น แต่แม่ของคนตายไม่ได้พูดแบบนี้นะคะ
คนตายบอกว่าวัฒนาเนี่ยแม่เคยเห็นก็มาเที่ยวกับลูกชายแม่อยู่หลายสิบปีแหละ
แต่ไอ้ที่บอกเป็นพี่ชายเป็นญาติพี่น้องเนี่ยไม่ใช่นะ
แม่เนี่ยอยากถามวัฒนาเหมือนกันว่าฆ่าลูกแม่ทำไมมีปัญหาบาดหมางใจอะไรถึงต้องทำกันขนาดนี้
แม่เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าเรื่องที่มันมีข่าวออกมาว่าลูกชายแม่เนี่ยทำไม่ดี
ทุบตีพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าวสารพัดแม่ยอมรับ
แต่แม่เองก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรลูกอย่างไรก็คือลูก
ก็อยากจะอโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งที่ลูกทำลงไป
และถ้าเกิดชาติหน้าได้แม่ก็อยากจะให้ลูกเกิดเป็นลูกแม่อีก
โดยศพของนายสถิตผู้ตายถูกชาปนกิจไปแล้วช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
เพราะว่าสภาพศพก็เริ่มเน่าแล้วก็ส่งกลิ่นแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านก็มาช่วยกันเตรียมการเผาศพกันแน่นบ้านที่จัดงานศพเลย
ทีนี้ตำรวจเนี่ยมายืนยันนะคะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวบอกว่านายวัฒนาเข้ามามอบตัวเอง
ตำรวจบอกไม่ใช่เลยไปตามจับมาค่ะ
ตามจับมาได้ที่บ้านเมียนายวัฒนาที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
แถมตอนตำรวจบุกเข้าไปจับเนี่ยปฏิเสธด้วยบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำ
แต่สุดท้ายจำนวนต่อหลักฐานค่ะ
เพราะตำรวจนำหลักฐานบางอย่างไปให้ดูแล้วบอกว่ายังไง
ยังจะปฏิเสธอยู่ไหม สุดท้ายก็ยอมรับครับ
พาไปดูจุดซ่อนปืนซึ่งเปลี่ยนที่ซ่อนปืนตั้งสามครั้ง
และมีการเผาชุดก่อเหตุทิ้งไปแล้วด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องที่นายวัฒนากล่าวอ้างบอกว่า
ปืนมันลั่นและที่ยกปืนขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว
เพราะเพื่อนถือมีดมาเหมือนจะฟันเขา
ตำรวจพูดชัดเจนนะคะว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การอะไรก็ได้
แต่จากการตรวจสอบสภาพศพและหลักฐานแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่า
ไม่เห็นที่ตัวผู้ตายจะมีอาวุธตามที่นายวัฒนากล่าวอ้างนะ

ซึ่งตำรวจแจ้งความดำเนินคดีกับนายวัฒนาใน

พาอาวุธปืนไปในที่ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
บุกรุกเคหสถานทำให้เสียทรัพย์
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ

พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูวันพรุ่งนี้ค่ะ